โดยเฉพาะตัวรัฐมนตรีในกระทรวงเศรษฐกิจนะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเศรษฐาจะควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ไม่ติด
นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย

พบว่าหลายตำแหน่งก็มีการปรับเปลี่ยนบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน

สำหรับกระแสที่ว่าคุณเศรษฐาทวีสินจะควบตำแหน่งทั้งนายก
แล้วก็ไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นเนี่ย
ส่วนตัวมองว่าก็ดีเพราะว่าหลายนโยบายของรัฐบาล
เน้นในการแก้ไขเศรษฐกิจปากท้องให้กับประชาชนเป็นวาระเร่งด่วน
ก็จำเป็นต้องให้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถและเข้าใจในตัวของนโยบายครับ
ที่สามารถประเมินสถานการณ์ได้แล้วก็ตัดสินใจสั่งการได้อย่างรวดเร็ว
โดยเฉพาะการใช้งบประมาณของกระทรวงการคลังนั่นเอง
ด้านนายเกรียงไกรเทียนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ก็บอกนะครับว่าหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ยมีความสำคัญมาก
นโยบายต้องชัดเจนและต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับตำแหน่งนี้
จะสร้างความน่าเชื่อถือและสามารถแก้ไขปัญหา
โดยเฉพาะเรื่องของค่าครองชีพให้กับประชาชนได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้นครับ